ท่านผู้ชมครับอุบัติเหตุของเรือยาวที่ไปชนต่อหม้อสะพานที่มหาสรคามกลางลำน้ำชีเนี่ยนะฮะ
ฝีพายสี่สิบฝีพายในวันนั้นนะครับ ศูนย์หายไปสาม ค่ะ
วันนี้เจอร่างทั้งสามคนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาบนฝั่งนี่ญาติญาติที่มารอการค้นหากันอยู่สามวันนี้ร้องไห้เลยนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเรือยาวสี่สิบฝีพายชื่อเรืออินแปลง
ไปชนกับตอหม้อสะพานข้ามแม่น้ำชีที่วัดท่าตูมวารินตำบลท่าตูม อำเภอเมืองมหาสารคาม
นี่ฮะซ้ายมือนะฮะวันนั้นเก้าตุลาคมนะครับ มีงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำ
แล้วก็เรือก็พลิกคว่ำนะครับ ฝีพายสี่สิบฝีพายนี่จมน้ำหมดนะฮะ
ก็เกาะเรือแล้วมีเรืออีกลำหนึ่งที่แข่งกันก็มาช่วย
ก็พากันเข้าฝั่งได้แต่ว่าหายไปสามคน
คือนายอนุพงศ์ภูยอมนะฮะนายสุนันพิชัยลึกและนายบัณฑิตโรโห
วันนั้นเจ้าหน้าที่ก็หากันนะฮะ
จนกระทั่งวันนี้เข้าสู่วันที่สามนะครับที่ค้นหากัน
ตอนเช้านี่เจอสองคนก่อนนะครับหกนาฬิกาสามสิบนาที
ชาวบ้านที่มาหาปลาบอกเจอศพลอยน้ำอยู่สองศพ
ที่สถานีสูบน้ำบ้านวังยาวในตำบลท่าตูม
ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำชีจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร
ศพที่เจอนะฮะคือร่างของนายอนุพงศ์และนายสุนัน
แล้วเมื่อช่วงบ่ายนะครับไปเจอร่างของนายบัณฑิตนะฮะ
ชาวบ้านที่ไปหาปลาแจ้งข่าวเหมือนกันค่ะบอกเจอศพที่ลอยอืดอยู่ที่แม่น้ำนะครับ
ห่างจากจุดที่เรือล่มเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นฝั่งได้ครบทั้งสามแล้วนะครับแล้วก็แจ้งไปยังญาติญาตินะฮะ ก็นั่นแหละฮะ
ก็เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เพราะสุดท้ายปฏิหารไม่มีนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ

ช่วงที่เกิดเหตุน้ำเยอะน้ำเชี่ยวด้วยนะคะ คือ ครับ